มีเงินนะว่าน้องมีทองนะว่าพี่แต่ถ้าเกิดว่าไปรับจำนำทองปลอมทั้งที
เรียกพี่เรียกน้องก็ไม่ได้นะคะเรียกว่าเหยื่อเสียรู้ค่ะร้านรับจำนำทองค่ะ
คุณผู้ชมร้านนี้ไปเสียรู้มิจฉาชีพเห็นไหมกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมได้หมดเลยค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งเอาทองสักประมาณสองบาทเข้ามาทำทีว่าจะไปจำจำนำ
แล้วปรากฏว่าเจ้าของร้านนะคะไม่ได้ตรวจให้ดีว่านั่นคือทองปลอมค่ะ
เสียรู้ไอ้โจรรายนี้ไปรับจำนำมาเกือบสี่หมื่นบาท
ให้เงินเข้าไปค่ะมันหายไปเลยค่ะเอาเงินหายไป
แล้วสุดท้ายเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นภัยสังคมนะ
ต้องนำมาเตือน เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วก็คลิปกล้องวงจรปิดที่ร้านจุดเกิดเหตุภายในร้าน
ร้านทองกุ๊กไก่เยาวราชถนนเทศบาลเมืองบุรีรำนะคะ
สามารถบันทึกภาพผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมช่วยดูนะคะ
ชาวบุรีรำช่วยดูนะคะ ว่าอย่าให้มันไปก่อเหตุกับใครอีก
ผู้ชายอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีรูปร่างสันทัศน์
ผิวสีดำแดงแต่งตัวก็ดีแล้วค่ะนำทองรูปภัณฑ์เป็นทองปลอม
น้ำหนักสองบาทมาจำนำที่ร้านเหตุการณ์เกิดขึ้นคือช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้สามมีนาคม
เจ้าของร้านทองร้านทองกุ๊กไก่เยาวราชเนี่ยนะคะ
คุณวสันกุญชาติชัยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เล่าให้ฟังถึงพฤติกรรมสุดแสบ
ค่อยค่อยตามดิฉันมา เล่าให้ฟังบอกว่าได้ตีราคาทองที่คนร้ายนำมาจำนำ
ให้ราคาคือ สามหมื่นแปดพัน บาทและจ่ายเงินให้กับคนร้ายไป
เงินที่จ่ายไปเงินจริงนะคะไม่ใช่เงินปลอมนะคะ
แต่หลังจากที่รับทองมาแล้วเอาทองไปตรวจสอบอย่างละเอียด
ปรากฏว่าเป็นเงินหุ้มทองจึงรู้ว่าอ้าวถูกหลอกซะแล้ว
พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม ที่บริเวณหน้าร้านคุณค่ะ
เห็นพฤติกรรมหมดเลยนี่นี่ทองเส้นนี้ทองปลอม
ดูด้วยตาเปล่านึกว่าของจริงนะแต่มันคือของปลอมค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าร้านเพิ่มเติม
เห็นพฤติกรรมหมดเลยชายคนนี้หลังจากที่รับเงินสามหมื่นแปดจากร้านไปแล้ว
ขึ้นรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีบรอนทะเบียนฟังชัดนะคะ
สคศาลาสบริษีสี่เจ็ดแปดสาม
ขับรถคันนี้แล้วก็หลบหนีไปล่าสุดค่ะเจ้าของร้านไปแจ้งความไว้แล้ว
สพเมืองบุรีรำพร้อมทั้งตั้งรางวัลนำจับคนร้ายด้วย
บอกว่าถ้าใครสามารถแจ้งเบาะแสของคนร้าย
นำไปสู่การนำจับผู้ชายคนนี้ได้จนนำไปสู่สามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้
ให้เงินสดหนึ่งหมื่นบาทรับไปเลยนะคะค่ะ
แล้วก็มีการฝากเตือนไปยังร้านทองทั่วไปด้วยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าจะรับจำนำทองให้ดูให้ดีให้ดูให้ดีก่อน
เพราะตอนนี้ราคาทองมันเริ่มสูงคนร้ายก็เลย
มักจะหางัดสารพัดวิธีมาก่อเหตุแบบนี้เนาะ
แต่งตัวดีหน้าตาปกติ ไม่น่าเป็นโจรเลย ใช่
ไม่ได้สวมหมวกไอ้โม่งไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
ที่ดูมันมีพฤติกรรมมีพิรุษอะ ตามตัวให้หน่อยละกันนะคะ